อ่าคดีที่เกิดขึ้นนะฮะที่สงขลานี่ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตกระสุนเนี่ยลักษณะถูกรัวยิงสี่นัดโอ้ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ยสามารถบันทึกเอาไว้ได้
คืออาจจะไม่เห็นภาพแต่เสียงเนี่ยมันชัด
เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะ
นี่นะฮะคือฟังแล้วเนี่ยจะมีสี่นัด ค่ะ
นัดแรกนี่ เสียงไกลๆหน่อย นี่นัดแรก แล้วก็ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่ง
อีกสามนัด รวมมาเลย
นี่ ค่ะ อันนี้จะชัดขึ้น แล้วจะมีรถสีขาวคันหนึ่งขับผ่านหน้าบ้านหลังนี้ไป
หลังจากสิ้นเสียงปืนได้ไม่นานนะฮะ ซึ่ง ก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่
จะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ไม่รู้ นะฮะ ค่ะ

ก็ เนี่ยแหละครับห่างจากจุดเกิดเหตุสัก ประมาณห้าสิบเก้าเมตรเกือบหกสิบเมตรนะฮะ
สำหรับบ้านหลังนี้ที่เขามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ที่เขามุมกล้องเนี่ยจะไปที่หน้าบ้านของเขานะฮะ
ส่วนจุดเกิดเหตุที่ห่างไปสักประมาณหกสิบเมตรเนี่ยนะ
ไม่ถึงร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นขนำนะเป็นกระท่อมอะ
ที่ชาวบ้านเขาจะเอาไว้ในพื้นที่ไร่สวนนะครับอยู่ในพื้นที่คอกวัว ที่ถนนราชสร้างสรรค์
ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ศพที่เจอเนี่ยคือนายสุชนเกตแก้วอายุสี่สิบหกปีนะฮะ
เขาเป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ตามพื้นเพนะครับ
แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นขนำของคอกวัวที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
สภาพศพของนายสุชนถูกยิงด้วยอาวุธปืนยังไม่ทราบชนิด
นอนเสียชีวิตบนที่นอนแบบเก้าอี้พับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะฮะ
คือพบว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าไปที่ลำตัวสี่นัดด้วยกัน
จากการสันนิษฐานของชุดสืบสวนของตำรวจที่สงขลาคาดว่าคนร้ายต้องเป็นคนที่รู้จักกันกับผู้ตาย
แล้วตัวของผู้ตายเนี่ยเขามักนำวัวที่เลี้ยงมาผูกไว้ที่ขนำนะแล้วก็จะนอนพักอยู่ในขนำ
ซึ่งคาดว่าคนร้ายคงมาเนี่ยแล้วก็ยิงเขาแล้วก็หลบหนีไป
น่าจะยิงตอนที่นอนอยู่เนี่ยหนึ่งนัด แล้วทิ้งระยะไปแป๊บนึง
คงจะยิงซ้ำอีกสามนัดนะครับแล้วก็หลบหนีไปนี่ฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ไปดูความคืบหน้าคดีนี้ จุดเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นจุด
เป็นบริเวณเหมือนกับที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะจะมีรั้วรวดหนาม
ที่กั้นเป็นคอกเลี้ยงวัวด้วยในพื้นที่ถนนราชสร้างสรรค์นะครับ
ขนำเนี่ยยังมีกระติกน้ำมีข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตาย
ที่วางทิ้งอยู่นะครับนี่ฮะคุณระวีการที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
แต่ในพื้นที่วันนี้ก็มีพานพวงมาลัยทูบเทียนด้วยนะเชื่อว่าญาติคงนำมาเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
เท่าที่ทราบเนี่ยมาเชิญดวงวิญญาณตั้งแต่เช้านะครับ มีที่นอนเก้าอี้พับ
ซึ่งเปื้อนเลือดอยู่เป็นจุดที่เขามาพบศพว่าถูกยิงอยู่เนี่ยแหละครับ
ยังถูกวางทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะมีรองเท้าบูธมีถุงมือผ้าด้วย
เราได้เห็นวัวชนของนายสุชนผู้ตายด้วยนะครับมันก็ยังถูกผูกทิ้งไว้อยู่ตรงนี้นี่ฮะ
เมื่อวานนี้เขาก็เอาวัวชนมาเนี่ยฮะมาเลี้ยงตรงเนี้ย
แถวนี้มีย่าเยอะมันก็ยังถูกผูกทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่มันก็ดูซึมหน่อยนะฮะ ไม่รู้มันจะรู้หรือเปล่าว่าเจ้าของเนี่ยถูกยิงตายไปแล้วนะครับ
หน้าขนำที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะฮะของนายสุชนผู้ตายเอง
มีรถกระบะสีดำสำหรับขนย่าของนายสุชนเนี่ยจอดทิ้งอยู่
ส่วนนี้คือวัวของเขานั่นรถของเขานะครับนี่ฮะ เราก็ถามไปยังชาวบ้านที่มาเจอศพนายสุชนเป็นคนแรกนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่เลี้ยงวัวชนด้วยกันเขาบอกว่าเขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะก่อนเกิดเหตุตอนเที่ยงเนี่ยเขาไปคุยกับนายสุชนเรื่องเลี้ยงวัวอยู่เลย
พอบ่ายจะไปคุยอีกรอบนึงไปถึงเจอเอ้า เสียชีวิตแล้ว
ที่ผ่านมานายสุชนจะเอาวัวเนี่ยมาเลี้ยงแถวนี้นะก็มาได้สักหกเดือน
ปกติเป็นคนนิสัยดีมีน้ำใจไม่เคยเห็นมีปัญหากับใครมาก่อน
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็หวั่นกลัวอันตรายกันหมดอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ไปลาวก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเรื่อย ๆก็เห็นเก็บเป็นศพเดียว ค่ะ โดนตรงไหนบ้างอะคะ
มีลุงคนหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะครับบอกว่าปกติ

วนั้นนั่นแหละนะฮะตรงจุดที่เกิดเหตุเช้าวันเกิดเหตุเนี่ย ยังยืนคุยกันเรื่องตะกร้าใส่หญ้าให้วัวกินอยู่เลยนะฮะ หลังจากนายสุชน ให้ลุงเนี่ยเขาช่วยซ่อมตะกร้าใส่หญ้าให้วัวอยู่นะครับ
แล้วก็แยกย้ายกันไปนอนบ้านของตัวลุงเนี่ยเขาก็อยู่แถวนั้นกำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงปืนดังสี่นัด ทีแรกคิดว่าประทัดไม่ได้เอะใจอะไร จนมีคนมาบอกนั่นแหละว่านายสุชนเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ก็ยิงไอ้โลนอนรับไอ้หนู ค่ะ ซึ่งก็ ซึ่งก็เราไม่รู้นะ โตไอ้ นู้มาเดี๋ยวจากตัดหญ้านู้ ครับ ค่ะ
หลายคนได้ยินเสียงปืนหมดเลยนะฮะบอกได้ยินสี่นัด
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่เห็นใครมีพิรุธอะไรยังไง
ไม่เห็นรถหรือว่ายานพาหนะต้องสงสัย นะฮะพฤติกรรมของนายสุชนเองก็ไม่ได้มีปัญหากับใครนะครับ
แต่หลายคนก็สันนิษฐานว่าคนร้ายต้องเป็นคนที่รู้จักเส้นทางแถวนี้
เพราะที่นี่เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยมันมีทางเข้าออกทางเดียว
คนร้ายคงฉวยจังหวะที่นายสุชนมานอนเฝ้าวัวแล้วก็อาจจะหลับอยู่แล้วก็เข้าไปก่อเหตุ ได้ยินนะครับก็ดังขึ้นก่อนหนึ่งนัดแล้วก็เว้นช่วงแล้วก็รัวสามนัดติด ติดต่อมานะครับ อืมเป็นช่วงประมาณสัก กี่นาทีคะ จากนัดแรกก็ประมาณสามสิบวิไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนครับเพราะว่า บ้านพลุไม่เคยมีเหตุ
มากแล้วครับได้คุยกับเพื่อนบ้านก็ ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนที่เลี้ยงวัวนะครับก็ มีคนเข้าออกไม่เยอะก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้ว ก็ไม่ได้สังเกต
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าในซอยแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีกล้องวงจรปิดของเทศบาลบ้านพรุอยู่ตรงทางแยกย่อยอยู่สองสามตัวนะครับ
นี่ฮะ ถนนราชสร้างสรรค์นะครับ
วันนี้ชุดสืบสวนของตำรวจที่สงขลาแล้วก็ภูทรภาคเก้าด้วย
ได้ไล่แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะจากกล้องวงจรปิดตัวแรกของบ้านเนี่ยที่เขาได้ยินเสียงปืนชัดเจนเนี่ย
แล้วก็บันทึกภาพรถยนต์สีขาวเอาไว้ แต่ต้องไปตรวจสอบก่อนว่าเขาจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร ค่ะ
เพราะว่าคือต้องย้ำว่าคือหลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยรถคันนี้คือขับผ่านหน้าบ้านนี้ออกไปทางลักษณะออกไปข้างนอก
แต่ก็คือยังไม่รู้ไงว่าเขาแค่ขับผ่านมาเฉยหรือเปล่า
อ่าเหมือนมันมันมีช่วงย้อนอะไรไปอีกทางหนึ่งด้วยก็ไม่รู้
คือมันเหมือนมีขามาขากลับอะไรอย่างนี้ก็เลยยังไม่แน่ใจ
อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
ส่วนเบาะแสเรื่องกล้องเนี่ยชุดสืบสวนขยายผลไปยังตัวอื่นด้วยนะครับ
ในจุดใกล้เคียง ตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีเบาะแสจากพยานบุคคลด้วย
บอกว่าเห็นคนขี่จักรยานยนต์ต้องสงสัยด้วยนะฮะ อ๋อเหรอคะ
ขี่ผ่านไปในเวลาใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุที่มีเสียงปืน อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังระบุไม่ได้นะครับ ว่าเป็นใครอะไรยังไง
คนร้ายใช้ยานพาหนะแบบไหน หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในภาพในกล้องที่มีรถผ่านไปผ่านมาก็ได้
ใช่อาจจะเป็นทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
แถวนั้นก็มีสวนมีย่ามีอะไรพวกนี้ก็เยอะแยะไปหมด

ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยภรรยากับลูกก็ไปรับศพนายสุชนที่นิติเวศ

ลูกสาวเนี่ยค่ะร้องไห้หนักมากน้องอายุสิบเจ็ดปีเองนะคะ
ที่น้องร้องไห้หนักขนาดนี้เพราะว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำศพพ่อที่ที่บ้านที่บ้านของเธอเนี่ย
ที่พ่อตั้งใจเอาไว้เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าผู้ตายกับภรรยาเนี่ยคือเขาแยกกันอยู่
แต่เขาไม่ได้เลิกกันนะคะทีนี้ทางป้าแล้วก็ญาติญาติฝั่งพ่ออยากจะเอาศพของพ่อเนี่ย
ไปทำศพที่บ้านเกิดก็คือที่อำเภอระโนธนะคะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชใช่ลูกสาวก็เลยเสียใจนะคะ
เพราะว่าพ่อเนี่ยเคยส่งเสียเอาไว้บอกว่าพ่อรักที่นี่อยากอยู่ที่นี่
เพราะว่าพ่อรักแม่แล้วก็ตัวเธอกับน้องชายมาก
พ่อเคยบอกว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปให้ทำศพที่นี่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องทำตามครอบครัวของทางฝั่งคุณพ่อด้วยนะคะ
กู้ภัยก็เอาศพขึ้นรถไปเพื่อที่จะไปทำพิธีที่บ้านเกิด
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อเพิ่งจะโทรวีดีโอคอลมาคุยกับน้องชายกับเธอเองนะ
แต่ตอนนั้นเธอกำลังแกล้งอยากแกล้งพ่อก็เลยแกล้งหลบพ่อออกจากกล้อง
ไม่ให้พ่อเห็นเธอในกล้องเพราะว่าอยากจะหยอกล้อ
ก็ไม่คิดเลยเหมือนกันว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นหน้าพ่อผ่านวิดีโอคอลค่ะ ถ้ามีชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะว่าถ้า

อยู่ที่นี่หรือว่าไม่อยู่ที่นี่พ่อก็อยากอยู่ที่นี่กับหนูค่ะเพราะพ่อรักหนูกับรักแม่มากเลยค่ะ
ใจมากครั้งนี้ไม่คิดว่าจะเกิดกับครอบครัวหนูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าการวิดีโอครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ได้เจอพ่อเลยเหรอ ใช่ หนูได้เจอแต่หนูเป็นคนที่แบบปากร้ายชอบแกล้งพ่อแบบนี้ค่ะเดี๋ยวหนูก็รู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นกับพ่อ รักมากเลยค่ะ หนูสัมผัสได้เมื่อเช้าค่ะ คือเมื่อเช้าแม่คุยกับ น้าเขาป้าป้าเขาค่ะ แล้วก็แบบอยู่ๆก็ไฟดับขึ้นมาแล้วก็หมาหอนขึ้นมาค่ะ แต่จริงๆแล้วเรารักเขา
ลูกนายสุชนคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายอายุสิบสามเอง
คือพื้นเพผู้ตายเนี่ยเขาอยู่นครศรีธรรมราช
แต่ถ้าฟังจากลูกสาวเนี่ยคือลูกสาวกับคุณแม่เนี่ยคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ทางฝั่งลูกสาวเนี่ยบอกว่าบ้านอยู่ที่บ้านพรุ
พ่อก็เคยบอกถ้ามีอะไรก็พ่อก็อยากมาทำศพที่นี่ที่นี่ใช่แต่ทางฝั่งพี่
พี่ของคุณพ่อเนี่ยบอกเอาที่นี่แหละที่อำเภอระโนดนี่แหละที่สงขลานี่แหละนะฮะ ครับ ค่ะ เราได้คุยกับภรรยาของนายสุชนผู้เสียชีวิตด้วยนะคะเธอก็บอกว่า
ตกใจจริงนะที่ที่สามีต้องมาเสียชีวิตแบบนี้คือจริงแล้วเนี่ยเธอแยกกัน
ตัวเขาเองคิดว่าอย่างนั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าติดใครอะไรยังไงยืมตรงไหน
คือเขาบอกว่าไม่ติด ไม่มี
ก็คือไม่ใช่ไม่ติดคือไม่ติดใคร แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเคลียร์เอง
แต่ถ้าถามว่าตรงไหนติดกี่บาทอะไรยังไงเขาจะไม่บอกเขาจะยอมปิดตัวเอง
นิ้งไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนอื่นจะมาถึงบุกทำร้ายเขา
มาตรงเนี้ยณตอนนี้แต่นิงคิดว่าถ้าวันไหนที่เขาเครียดมากมาก
หรือคิดว่าคงจะทำร้ายตัวเองแต่ทางใดวิธีหนึ่งก็คงอาจจะช้าหรือเร็ว
ตรงนั้นหนิงไม่แน่ใจตรงนั้นหนิงแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นิงช็อกมากนิงไม่ทันตั้งตัวจริง
เมื่อประมาณสักสองทุ่มนิดนะคะร่างของนายสุชน
ก็ไปถึงที่บ้านเกิดในอำเภอระโนธ
ญาติญาติก็นำศพไปตั้งที่วัดปากเหมือง
แล้วก็รอให้ทางภรรยากับลูกเนี่ยเดินทางจากอำเภอหาดใหญ่มาร่วมพิธีรดน้ำศพค่ะ
แต่ว่าทางครอบครัวเห็นบอกว่ายังไปกันไม่ถึง
แต่เครือญาติก็ทยอยเข้ามาร่วมรดน้ำศพอย่างต่อเนื่องแล้ว
เบื้องต้นครอบครัวเองยังติดใจในประเด็นการเสียชีวิตของนายสุชน
แต่ว่ายังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ก็ขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
คือถ้าฟังจากครอบครัวหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่
คนที่เลี้ยงวัวชนอยู่ด้วยกันแถวนั้นเนี่ย
เขาก็บอกว่านายสุชนผู้ตายเขาแทบไม่มีศัตรูไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครเลยนะฮะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคนร้ายนี่ก็ยังจับไม่ได้เลย
อาจจะต้องไปดูประเด็นปมหนี้สินที่ภรรยาบอกไว้ ครับ